พบศพหญิงนิรนามถูกรถไฟทับร่างขาดสองท่อน
ริมทางรถไฟสถานีพรมพิรามจังหวัดพิษณุโลก
ตำรวจสรุปเป็นอุบัติเหตุปิดแฟ้มคดี
ในช่วงเวลานั้นอุบัติเหตุบนรางรถไฟถือเป็นเรื่องปกติ
แต่ผ่านไปไม่นาน สิบแปด สิงหาคม สองพัน
ชาวบ้านร้องเรียนผู้สื่อข่าวไทยรัฐขอให้ตีแผ่คดีนี้
เพราะเธอไม่ได้ถูกรถไฟทับธรรมดา
แต่ถูกฉุดไปรุมโทรมก่อนฆ่าอำพรางคดี
ตำรวจไม่กล้าจับกุมเพราะผู้ร่วมก่อเหตุเป็นลูกหลานตำรวจ
เมื่อกลายเป็นข่าวคลึกโครมก็เป็นจุดเริ่มต้น
ทำให้ตำรวจรื้อคดีระดมกำลังสืบสวนสอบสวนหาพยานหลักฐาน
แม้รายละเอียดของหญิงนิรนามจะมีไม่มากนัก
ทราบเพียงว่าเธออายุราว ยี่สิบ ปี ผิวดำแดง สูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร
ใบหน้ากลมผมสั้นเสื้อสีน้ำตาลกระโปรงผ้าดิบสีขาว
ตำรวจไม่ลดละอาศัยพยานแวดล้อมเค้นสอบปากคำ
ขยายผลจนจับกลุ่มกลุ่มชายโฉดได้ราว สามสิบ คน ล้วนเป็นคนในพื้นที่
นำตัวแยกขังสอบสวนตามโรงพักต่างๆ
ผู้ต้องหาส่วนใหญ่ให้การรับสารภาพ
หญิงสาวผู้เคราะห์ร้ายแอบขึ้นรถไฟ
ขบวนรถเร็วที่ สามสิบเจ็ด เชียงใหม่กรุงเทพ
จากสถานีดาราจังหวัดอุตรดิตถ์
เพื่อไปตามสามีแต่ไม่มีเงินซื้อตัว
จึงถูกพนักงานรถไฟไล่ลงที่สถานีพรมพิรามช่วงกลางดึก
โดยไม่ล่วงรู้ว่าอันตรายกำลังคืบคลานเข้ามาหา
เธอเดินโซซัดโซเซด้วยความหิว
เจอชายวัยรุ่นสองคนบอกจะพาไปกินข้าวที่งานแต่งงาน
ไม่ไกลจากสถานีจึงหลงเชื่อตามทั้งสองคนไป
นำซ้ำคนในงานแต่งยังถูกชักชวนมาร่วมด้วย
บางคนชำราวเธอถึงสองครั้งผ่านไปราวสองชั่วโมง
เสียงร้องขอสุดท้ายดังขึ้นขอให้พอแล้วกลัวแล้ว
ก่อนเธอถูกบีบคอสิ้นลมหายใจ กลุ่มคนร้ายอุ้มร่างไร้วิญญาณ
พาดบนรางรถไฟลักษณะจงใจให้ทับอวัยวะเพศ
ส่วนศีรษะหิ้วไปทำพิธีสะกดวิญญาณ
วางทิ้งไว้ทางทิศตะวันตกกลายเป็นเบาะแสหนึ่ง
ที่ทำให้ตำรวจรู้ว่าคดีนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุ
เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ พ่อและแม่ของหญิงเคราะห์ร้าย
เดินทางยืนยันศพลูกสาวเธอสติไม่สมประกอบ
เคยหายตัวไปถูกข่มขืนจนตั้งท้องคลอดลูกแล้วหายออกไปอีก
โดยหายไปนานราวแปดเดือนสุดท้ายมีผู้ต้องหาถูกดำเนินคดีเพียงแปดคน
ที่เหลือถูกปล่อยตัวไปเพราะหลักฐานไม่เพียงพอ
ตำรวจสองนายถูกดำเนินการทางวินัย ฐานบกพร่องไม่พิมพ์ลายนิ้วมือผู้ตาย
ทำให้สืบคดียาก จากข่าวชิ้นเล็กถูกขุดขึ้นมาเพื่อทวงความยุติธรรมให้ผู้เสียชีวิต
กลายเป็นข่าวอาชญากรรมสะเทือนขวัญ คดีประวัติศาสตร์ พฤติการผู้ต้องหาสุดเลวร้าย
หญิงสาวตัวเล็กๆที่หวังพบหน้าสามีแต่ไปไม่ถึงปลายทาง
ชะตากรรมของเธอสิ้นสุดลงที่นี่ สถานีรถไฟ พรหมพิราม